ตำรวจที่ทำงานกับแม่เนี่ยคือบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าดาบยุทธชัยส่งเด็กขายเหรอ

คำว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยตำรวจระดับไหนคะที่บอกว่ารู้อยู่แล้ว
ระดับปฏิบัติงานในตำแหน่งยศเดียวกันหรือสูงขึ้นไปแค่ไหนที่บอกรู้อยู่แล้ว
เขารู้กันทั้งจังหวัดแหละว่าดับใครต้องการเด็กต้องติดต่อดาบยุทธ อะไรผิดกฎหมาย
ดำเนินคดีหมดอะ เราทำตามกฎหมายนะไม่มีความเหลื่อม

หลังจากที่เปิดคดีมาเมื่อวานนี้ในรายการของเรานะคะ

เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องในทุกๆมิติที่ถูกเอ่ยปากถึงนั้น
ส่วนใหญ่คือข้าราชการ
เป็นข้าราชการที่ยังทำงานอยู่ซะด้วยซ้ำไปนะคะ
วันนี้ความคืบหน้าเนี่ยเกิดขึ้นมากที่สุดคือการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนสำหรับดาบตำรวจที่เกี่ยวข้อง
มีการสอบวินัยมีการตั้งคณะสอบคดีมีการตั้งคณะสอบการทำงาน
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีการตั้งคำถามมากกว่าเมื่อวานนี้เยอะนะคะ
และสิ่งที่เป็นคำถามต่อไปก็คือว่า
ถ้าคนที่กล้าเปิดโปงคดีนี้บอกว่ามีทั้งพยาน
และมีทั้งหลักฐานที่จะเอาผิดทั้งคนที่ทำขบวนการที่ว่านี้
และข้าราชการที่ซื้อบริการมาตลอดนั้น
คำถามคือณตอนนี้ที่เริ่มมีการสอบกันแล้วนั้นเอาผิดได้จริงหรือไม่
และถูกตั้งคำถามกลับเข้าไปทันทีด่านแรกคือตำรวจค่ะ
เพราะคนที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดน่ะตำรวจด้วย
วันนี้ดิฉันมีแขกรับเชิญหลายท่านและสองท่านที่ต้องมากับเราแน่ๆนะคะ
ท่านแรกก็คือคุณแม่ คนที่เป็นสายให้กับตำรวจทำงานกับตำรวจเรื่องยาเสพติด
แต่มาพบว่าลูกตัวเองถูกตำรวจล่อลวงเข้าไปค้าบริการในขบวนการที่ว่านี้
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะวันนี้มาประกบตลอดนะคะ
เพราะมีคนทวงถามเรื่องกรณีค้ามนุษย์ด้วยว่าเอ๊ะเราจะพูดได้แค่ไหน
นักข่าวทำข่าวได้แค่ไหนวันนี้ทนายนั่งประกบเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่า
จะเคลียร์อะไรได้บ้างทนายเกิดผลแก้วเกิด
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
เรียนเข้าใจถูกนะ เราคุยกันได้ใช่ไหมต่อให้มันเป็นคดีค้ากามค้าประเวณีขายตัว ครับ
หรือแม้กระทั่งคนบอกว่าแต่กฎหมายค้ามนุษย์มันแรงนะ
คือตามกฎหมายการค้ามนุษย์นะครับมาตราหกสิบห้ามันมีข้อจำกัดหลายเรื่อง
ยกเว้นแต่ว่าผู้เสียหายจะให้ความยินยอมโดยสุจริตใจนะครับ
กรณีนี้ได้พูดคุยกันแล้วกับแม่ของผู้เสียหายแล้วก็ตัวคุณแม่เป็นผู้เสียหายเอง
ได้ให้ความยินยอมในการให้สื่อมวลชนเข้าถึงและสัมภาษณ์ได้นะครับ
ค่ะคุณแม่ยืนยันตามนั้นค่ะส่วนอีกสี่ท่านที่จะตอบคำถามดิฉัน
ซึ่งวันนี้มีคำถามจากสำนักข่าวขึ้นมาเยอะนะคะ มีมากกว่าประเด็นที่เราคิดว่าจะไปถึงซะด้วยซ้ำ
ท่านแรกค่ะนี่หลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมคดีต้องมาอยู่ในมือท่านทั้งหมดเลย
แต่มาถึงก็ดีเหมือนกันนะมันเร็วดีนะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสิตพรามนกุลค่ะ
อีกหนึ่งท่านจะตอบคำถามที่วันนี้เป็นประเด็นเปิดขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมคะว่า
โอ้โหข้าราชการถ้าเกี่ยวข้องขนาดนี้แล้วเราเนี่ยโดนเรื่องค้ามนุษย์อยู่
แล้วลำดับประเทศเราเอายังไงนะคะ
ที่ปรึกษาสบสิบค่ะพลตำรวจเอกธรรมศักดิ์วิชารยะ
อีกหนึ่งท่านค่ะที่จะตอบคำถามเราได้ว่าแม่ฮ่องสอนจังหวัดเดียว
หรือในภาคห้ามีอีกหลายที่นะคะปฏิบัติราชการรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูธรภาคห้านะคะพลตำรวจตรีภานุเดชบุญเรือง
และอีกหนึ่งท่านเพิ่งจะมาตอบคำถามกับเราไปนะคะ
ว่าเรื่องปราบค้ามนุษย์เนี่ยเออดูแล้วก็หนักหนา
แล้วท่านก็ดูจะตอบรับกับปัญหาได้ดีแต่คำถามนี้คือว่า
ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยเหรอคะรองผู้บังคับการ
ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะพันตำรวจเอกมานะ
กลีบสัตบุตรสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เอางี้ค่ะท่าน คือดิฉันไม่อยากจะแซวนะคะ
แต่คนเขาเห็นภาพกันคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัด
แล้วเขาพยายามโดนเดินเรื่องตามลำดับแล้ว
คือมันต้องมาถึงส่วนกลางเท่านั้นเหรอคะท่านศรีวรา
มันถึงจะจบหรือมันถึงจะคืบหน้ามันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นโมเดลแล้วนะคะ
มันไม่ใช่ คือเราก็พยายามนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็พยายามให้ ตำรวจระดับปฏิบัติเนี่ยนะตั้งแต่ระดับชั้นโรงพัก
ชั้นกองบังคับการชั้นภาคเนี่ยเขาดำเนินการไปก่อน อ่า
แต่ถ้ามันไม่ได้ต้องถึงระดับตลอ.
ตลก็ต้องดำเนินการนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหน
ก็กินภาษีประชาชนเป็นเงินเดือนนะครับ ค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะดิฉันถามข้อสรุปก่อนนะ
เมื่อวานที่คุณแม่มาบอกเราเนี่ยบอกทั้งในแง่ของตำรวจที่เกี่ยวข้อง
คือจัดหาเป็นหัวหน้าแก๊งเลยพูดง่ายๆ
กับข้าราชการส่วนอื่นๆที่แม่บอกว่ามาซื้อบริการ
เอางี้ค่ะท่าน ตกลงมีตำรวจเกี่ยวข้องกี่คนที่เป็นแก๊งค้ากามที่นั่น
ก็กำลังสืบสวนอยู่ครับเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าสามนะฮะ
ตกลงที่เราเรียกกันดาบยุทธดาบยุทธเนี่ยไม่ไม่ใช่คนเดียว

ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นแก๊งนี้ด้วย
ถ้าที่แม่เขาดูภาพแล้วเขายืนยันว่าใช่เนี่ยไม่ต่ำกว่าสาม
อยู่ที่สภเดียวกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไหมคะ?

สองคนนั้นนี่ ออกหมายหรือให้พักราชการหรือ สอบวินัยยัง ไงคะ ก็กำลังกำลัง
กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ครับ
ถ้าที่ฉันเรียบเรียงเอาดาบดาบยุทธคนนี้ก่อน
ดาบคนนี้เนี่ยตอนนี้สถานภาพของเขาคืออะไรคะ
ก็ให้พ้นจากราชการไปแล้ว ค่ะ

แล้วก็ให้ตามจับตัวมาดำเนินคดี

ตอนนี้ตัวเขาอยู่ไหนคะเราจะเจอตัวเขาไหมคะ

ผมว่าไม่ไม่น่าสักชั่วโมงนะฮะ
จบรายการนี้ก็เจอ นะครับ
มันก็ทันใจอย่างนี้เขาก็เลยมาหาท่านกันนะคะ
มันมีเรื่องหนึ่งค่ะที่วันนี้น่าจะโดนนักข่าวถาม

คือนี่เรายังไม่ได้ให้คุณแม่พูดเลยนะวันนี้นะ
คือที่คุณแม่ไล่เรียงในรายการของเราเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ

ตั้งแต่ระดับข้าราชการผู้น้อยไปจนถึงข้าราชการผู้ใหญ่
ท่านมันก็เป็นการแสดงออกว่าประเทศเรามีปัญหา
ค้ามนุษย์ที่เขากล่าวหาจริงนะคะ

แล้วเราเราเราจะขยับขึ้นหรือเราจะคงที่หรือเราจะลงไปกว่านี้หรือเรายังไงคะ
คือเรื่องนี้ไม่อยากจะให้หยิบยกเอาการจัดลำดับเรื่อง trip report มาพูดคุยอะฮะ
คือรัฐบาลทำเพราะเรา ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด
แล้วก็รัฐบาลก็มีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะทำอย่างทุกวิถีทางที่จะแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ให้มันลดลงไป

เราทำเพราะเราต้องการที่จะคุ้มครองเหยื่อ ค่ะ
แล้วก็เราทำเพื่อต้องการที่จะขจัดปัญหา นะครับ ค่ะ
เราทำด้วยความเต็มใจ
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็สนองนโยบายรัฐบาลอย่างเต็มที่

คือมันก็ต้องถามกันตรงว่าคือเราจำเป็นต้องให้จำนวนข้าราชการที่เกี่ยวข้องของคดีนี้มัน น้อยหน่อยไหมคะ

คือคือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องว่ามากหรือน้อย
แต่เป็นประเด็นที่ว่า ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะข้าราชการ
ทางรัฐบาลมีนโยบายชัดเจนว่าจะดำเนินการทุกวิถีทางไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
และกรณีที่พบ ไม่ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ค้าเอง หรือผู้ที่เอื้อประโยชน์ ค่ะ
รัฐบาลก็ใช้มาตรการทั้งวินัยแล้วก็ทั้งอาญานะครับ ดำเนินการอย่างอย่างเต็มกำลัง ค่ะ อ่า
นี่ก็เป็นเป็นแนวทางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด
เพราะมันเป็นประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าเรามีคดีเรื่องค้ามนุษย์เยอะๆเยอะๆ
ตกลงพอเขารวมสถิติเอ๊ะประเทศเราลำดับเรื่องนี้จะเป็นแบบไหนจำเป็นต้องถาม
เอากันตรงๆนะวันนี้นักข่าวตามไปกระทรวงไหนก็แล้วแต่ที่
ที่มีชื่อที่แม่เปิดมานะ

เอางี้แม่ไล่ให้ฟังอีกทีว่าคนที่มาใช้บริการ

เท่าที่แม่รู้หลักฐานที่มัดแน่นเนี่ยครบทุกคนใช่ไหม
คุณแม่เมื่อกี้ที่ท่านรองศรีวราบอกเนี่ยนะคะ
มีตำรวจที่เกี่ยวข้องเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยดาบยุทธคนเดียว

ที่ใช้บริการ
ที่ดาบยุทธ์ก็คือดาบยุทธ์เป็นคนเป็นธุระจัดหา
แล้วอีกสองคนที่ท่านศรีวราพูดถึงคือใช้บริการหรืออยู่ในแก๊งดาบยุทธ

ใช้บริการเป็นตำรวจยศระดับไหนคะ
ก็ตั้งแต่ชั้นประทวนถึงนายตำรวจอะค่ะ

บอกยศได้ไหม หรือยังไม่บอกแล้วแต่

ก็หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยอะค่ะ อ่า

ข้าราชการแขวงการทาง

แล้วก็นึกไม่ออก
ทุกอย่างจะอยู่ที่คำให้การของ
ซึ่งวันนี้ที่สอบไปนะแม่ชี้หมดหรือยัง

ทนายเกิดผลเท่าที่ทำงานกับคุณแม่เนี่ยนะคะ

ในกรณีว่าคือฉันพูดแบบตรงไปตรงมาต่อหน้าตำรวจด้วยซ้ำไปนะคะ

เรียนถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าที่พูดมาแบบนี้
แปลว่าต้องมีทั้งพยานและหลักฐานที่แน่นมาก

ค่อนข้างพยานหลักฐานก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เพียงแต่
ที่เหลือก็ต้องฝากให้ตำรวจนะครับ

ท่านสืบและค้นหาความจริง

แต่เท่าที่คุณแม่ให้ข้อมูลและพูดคุยกับผมก็
มันเป็นการนำไปสู่ขบวนการ
นำไปสู่การค้นหาความจริงเพิ่มเติมได้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรที่ติดขัดใช่ไหมคะ
ในแง่ของคนที่จะให้ข้อมูลเนี่ยไม่มีอะไรติดขัด
ไม่มีอะไรที่ต้องรอพิสูจน์ไม่มีอะไรที่ต้องรอเอามาก่อน

ในเบื้องต้นมันมีพอพอสมควรในระดับหนึ่ง
เพียงแต่ว่าทางตำรวจอาจจะต้องสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
ในพยานอื่นแวดล้อมหรือพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับ
นอกจากเนื่องจากคุณแม่เป็นเพียงผู้รับฟังเรื่องราวมาอีกทีนึง
จากเด็กก็อาจจะต้องไปสอบเด็กค่ะ
อันนี้คงเป็นอยู่ในขบวนการของตำรวจอยู่แล้วครับ

รอยสักบนตัวเด็กแต่ละคนเนี่ย
มันเป็นรอยสักเพื่อบ่งบอกอะไร
บ่งบอกว่าเป็นเด็กของพี่ฟ้าค่ะ
ในชื่อที่เราคุยกันเมื่อวานนี้มีชื่อผู้หญิงหลายชื่อนะ
ที่อาจจะถูกตีความได้มาเป็นแม่เล้า
ขออนุญาตเรียกแบบนี้ตามข่าวเลยนะคะ
ตกลงตอนนี้ที่แม่มีหลักฐานอยู่ในมือเนี่ย
มีผู้หญิงที่ทำหน้าที่นี้ชื่ออะไรบ้าง

งั้นถามใหม่เท่าที่แม่บอกไปแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันแค่กลุ่มเดียว
ขบวนการเดียวหรือมันหลายๆขบวน
ขบวนการเดียวนะคะแต่ว่ามีแม่เล้าหลายคนค่ะ
กินพื้นที่เฉพาะแม่ห้องศรหรือไปที่อื่นด้วย

แล้วจริงมันนอกอำเภอเมืองมีอีกไหม

ไม่มีอะไรที่อยู่ในมือคนอื่นที่เอาไว้ใช้ต่อต่อรองตอนนี้ใช่ไหมคะ

พยานหลังจากที่คุณแม่ออกมาแล้วเป็นข่าวแล้วนักข่าวสนใจกันมากเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนยังยังพร้อมที่จะชี้ตัวให้อยู่ถูกไหม

ดิฉันมาที่ทางภาคห้าเลยค่ะท่านพานุเดชค่ะ
คือเอาเข้าจริงฉันต้องถามแบบตรงไปตรงมาแบบนี้
คือภาคห้าดูหลายที่ดิฉันเข้าใจพื้นที่มันใหญ่
แต่คือถ้าไม่มีข่าวนี้มาเนี่ยรู้ป่ะคะในพื้นที่ว่ามันมีอยู่อะ

ไม่มีเหยื่อครับไม่มีเหยื่อไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ครับ
ดิฉันใช้คำถูกไหมคะว่ามันเป็นไปได้ที่จะมีแหละ
ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้หรอกแต่มันต้องมีคนเอาพยานหลักฐานมาร้องถูกไหมคะ
ใช่ครับต้องมีผู้เสียหายกับมีเหยื่อครับ
แม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ที่มีอยู่แล้วป่ะคะคือนึกก็ก็คิดว่าเป็นไปได้ที่มีอยู่แล้วป่ะคะ
ไม่คิดด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าเป็น พื้นที่ชายแดนทำไมคะ
เป็นพื้นที่ชายแดนที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น เอ่อเป็น คนชนเผ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพื้นเมือง เผ่าไทยใหญ่ ค่ะ
ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ในเรื่องของการค้าประเวณีในลักษณะเช่นนี้ครับ

อันนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดเล็กๆไม่เคยมีปรากฏการณ์หรือว่าข้อมูลข่าวสาร ในลักษณะที่การมีการค้าประเวณีเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติมากกว่า
ค่ะ คือในแง่ของที่ท่านบอกว่ามีมีชนเผ่าอยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยวฉันลองคิดอีกแบบ คือกลับกลายเป็นว่าคนพวกมิจฉาชีพเนี่ยพวกที่ทำอาชีพนี้เนี่ยจะยิ่งไปหลอกลูกหลอกหลานเขาง่ายกว่าปะคะ เพราะมันธรรมชาติมากอะ
อย่างที่เรียนนะไม่เคยปรากฏเนื่องจากว่าไม่มีผู้เสียหายกับไม่มีเหยื่อ มามาร้องทุกข์ครับถ้าถ้าในมุมมองของผมถ้าเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยอาจจะมีปรากฏการณ์ที่ที่เคยปรากฏว่ามีผู้เสียหายมีเหยื่อมาร้องทุกข์ครับอ๋อ ค่ะ
แปลว่าในส่วนของภาคห้าเนี่ยไม่ได้มองว่าแม่ฮ่องสอนคือเป้าเรื่อง ค้ามนุษย์เลยใช่ไหม คะ ใช่ครับ ถูก ต้องครับ
แม่จริงๆแล้วคือถ้าสมมตินับตั้งแต่ที่แม่รู้นะคะนับตั้งแต่ที่แม่รู้เนี่ยบอกว่าเจอลูกสาวตัวเองเนี่ยลูกเข้าไปจนถึงณวันที่แม่ พบเนี่ยสองปีละใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าจริงแล้วในพื้นที่ ที่แม่พบเนี่ย มีมานานกว่านั้นไหมมีกว่านานกว่าที่ลูกสาวตัวเองโดนหลอกเข้าไปไหม
มีมานานค่ะจากการ จากการ ที่ จากการที่เรา ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่ลูกสาวเราทราบว่าลูกสาวเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้เราก็ซึ่งเป็นสายลับอยู่แล้วเราก็ลงหาข้อมูลในเรื่องนี้ อืม แม่ยกไมค์ขึ้นนิด หนึ่งอ่า
ปรากฏว่ามันมีเด็กเด็กคนอื่นที่จากไกล เด็กแม่เล้านี่แหละ จากการตัวเองเคยขายมาก่อนแล้วผันตัวเองมาเป็นแม่เล้าเอาเด็กรุ่นต่อไปมา ขายต่ออย่างอย่างกรณีรุ่นรุ่นของลูกสาวแม่อย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่า

ขออนุญาตนะ คะถามต่อหน้าท่านเลยนะคะ ตำรวจภาคห้า มีพยานหลักฐานอะไรไปถึงบางคนไม่ไม่ใช่หมายถึงองค์กรเขานะคะแต่ที่สังกัดภาคห้ามีส่วนอะไรไหมในข่าวนี้นะครับ

เป็นทั้งผู้ซื้อบริการหรือเหมือนกับรับรู้รับทราบแต่ว่าปล่อยปละละเลยมีไหม
ก็คงจะเหมือนอย่างที่ท่านบอกอะค่ะว่ามันไม่มีผู้เสียหาย แล้วก็มันยังไม่มีเหยื่อนะคะ
แล้วจริงๆเท่าที่แม่คุยกับเหยื่อเองเนี่ย คือน้องๆผู้หญิงที่เป็นลูกเป็นหลานของกลุ่มชนเผ่าเนี่ยนะคะคือเป็นเป้าที่จะไปถูกหลอกมาหรือเปล่า

ก็ต้องขออนุญาตเรียนคุณจอมขวัญนี้ ว่าที่ที่ที่เรียนว่าในอดีตเนี่ยที่เราไม่พบว่ามีผู้เสียหายและมีเหยื่อมาเนี่ยเชิญค่ะ
เมื่อปรากฏการณ์ในลักษณะเช่นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย

นะครับว่ามีคดีเกิดขึ้นกี่คดี

และเมื่อมีการสั่งให้ตรวจสอบข้อที่จริงหรือสืบสวนข้อที่จริงทั้งเรื่องการกระทำความผิดทั้งเรื่องพฤติการในการค้ามนุษย์ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
ผู้ทำการสืบสวนณขณะนั้นเนี่ยก็มีความเห็นในเชิงที่ไม่มีมูลหรือในเชิงยุติเนี่ย
ตรงนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบทั้งหมด แล้วก็ตั้งกรรมการตรวจสอบผู้ตรวจสอบเดิมด้วย
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีการตั้งกรรมการในการตรวจสอบทั้งสองส่วนก็คือส่วนของการสืบสวนข้อที่จริง ค่ะ

ส่วนของการทำทำสำนวนที่เป็นคดีอาญาที่มีเหยื่อแล้วมีผู้เสียหายแล้วว่าได้มีการสืบสวนสอบสวนขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใด
โดยเฉพาะการสืบสวนสอบสวนขยายผลไปยังผู้ใช้บริการ ที่ทางทางผู้เสียหายกำลังกล่าวถึงเมื่อสักครู่ อา
ที่ท่านบอกคือมีการตั้งสอบชุดสอบด้วยเหรอฮะ

กรรมการชุดแรกผมไม่เอาไหนฮะ กระจวบมันเข้าไป

ซึ่งที่ที่บอกเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการหรือว่าเป็นผู้ ซื้อแต่ ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่ทราบเหมือนกันทราบแต่จากการตรวจเอกสารเนี่ยว่า นะฮะ สอบพยานไปแล้วระบุว่ามีมูล นะฮะ
แต่กลับสรุปว่า ไม่ไม่มีมูล มันมันมันใช้ไม่ได้ฮะสองนี้มันใช้ไม่ได้
ก็ต้องตั้งกรรมการคนสอบมันอีกที
ท่านได้รับคำชี้แจงว่ายังไงอะคะ ไม่มี
ไม่ต้องชี้แจงครับผมดูในเอกสารที่เขาเซ็นมาครับผมก็สั่งตั้ง
คือนอกจากตั้งสอบซ้อนเข้าไปแล้วเขาโดนสอบวินัยหรือยังไงด้วย ก็นี่ฮะวินัย

ถ้าผิดไปถึงอาญาก็เอาอาญาอีก

ดิฉันไปที่ตำรวจปราบค้ามนุษย์ท่านมานะค่ะ
เนี่ยเรื่องค้ามนุษย์แถบแม่ฮ่องสอนหรือในพื้นที่ภาคห้าเนี่ย
สถิติมันชัดไหมคะว่ามีไม่มีเจอไม่เจอแค่ไหนคะ
ก็ไม่มากนะครับในในในสถิติของทางแม่ฮ่องสอนเองนะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางปคมเรานะครับก็บรรจุข้าราชการเนี่ย
ในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะ
ให้ไปดูในภารกิจเกี่ยวกับการกระทำผิดกับเด็ก

ในส่วนของแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยนับจากเคสนี้นะครับ
หลังจากที่ได้รับรายงานนะครับว่ามีการเข้าแจ้งความใน
เขตพื้นที่นะครับเราก็มีชุดไป สืบสวนติดตามนะครับ
ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงพอที่จะขยายผลได้แค่ไหนเพียงไร

ในส่วนของตำรวจปราบค้ามนุษย์เนี่ยนะคะมีการรับเรื่องร้องเรียน
จากแม่หรือว่า คนทำข้อมูลเนี่ยมามาถึงมือท่านก่อนที่จะเป็นข่าวอะคะ
ก็หลังจากที่เป็นข่าวก่อนนะครับเราก็มีการลงพื้นที่นะครับ
ต่อมาระยะหนึ่งนะครับคงประมาณ สองสาม เดือนนะครับ
ก็ ทราบทางแม่เนี่ยก็มีความประสงค์ที่จะมาให้ข้อมูลกับทางปคมเพิ่มนะครับว่า ค่ะ
มีความคืบหน้าในด้านพยานหลักฐานบางส่วนนะครับ
ในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เองก็มีการรวบรวมหลักฐานนะครับ
เมื่อพิจารณาเห็นว่าเป็นคดีนะที่ทางพื้นที่เนี่ยได้รับดำเนินการไว้แล้วนะครับ
ก็จึงได้รวบรวมเสนอผู้บัญชานะครับส่งนะฮะไปยังต้นสังกัด
เพื่อพิจารณารวมเรื่องนะฮะดำเนินการในคดีเดิมนะฮะใน พื้นที่ณขณะนั้นครับผมครับ อืมค่ะ
จนถึงตอนนี้คุณแม่ก่อนเราจะเบรกกันครั้งแรกนะคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติฉันย้อนถามกลับไปว่าก่อนหน้าที่คุณแม่จะมาร้องสื่อ
แม่ได้ไปหน่วยงานไหนบ้าง
ก็พาน้องสองคนมาแจ้งความเพิ่มที่ปคมค่ะ

ในวันที่สองมีนาคม เพราะเพราะที่ไม่แจ้งในพื้นที่เพราะว่าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจในส่วนหนึ่งนะคะไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมส่วนหนึ่ง
แล้วก็เคยเอาลูกสาวมาที่ปคมแล้วในกรณีของลูกสาว
เขาบอกว่ามันเป็นการแจ้งซ้อน
บคมก็มีหน้าที่แค่รวบรวมเรื่องแล้วก็แนะนำว่าต้องแจ้งแจ้งข้อหาเพิ่ม
แล้วก็เราก็เลยมีความเห็นว่าถ้าเราเอาเด็กสองคนไปแจ้งในท้องที่อีกเนี่ย
ปคมก็จะเหมือนเดิมทีนี้เราก็เลยมาที่ปคมเลย
ปคมจะได้ลงพื้นที่ได้อย่างอย่างไม่มีข้อข้อสอบถามกับทางแม่ว่า
คุณแจ้งพื้นที่แล้วมันแจ้งซ้อนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่ออีกหลายประเด็นนะคะ
เรายังไม่รวมถึงสถานที่ด้วยนะคะสถานที่เนี่ยสถานที่ใครสักครู่ค่ะ
เราคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เอาเท่าที่เวลารายการเรามีเนี่ย
ยังไปอย่างรอยสักยังต้องมาถามวันนี้เลยใช่ไหมคะ
สถานที่ที่ใช้สถานที่ที่เด็กเหล่านี้ถูกบังคับให้ไปขายบริการเขาเขาใช้ที่ไหนบ้าง
บ้านพักข้าราชการตำรวจ คือแฟลตตำรวจนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ บ้านพักของแขวงการทางค่ะ โรงแรมในในพื้นที่อำเภอเมือง
โรงแรมเนี่ยเจ้าของเป็นใครเป็นเอกชนหรือเป็นข้าราชการ

เป็นเป็นข้าราชการครูด้วยเป็นเจ้าของโรงแรมนะคะอ่า
แล้วก็เป็นฆาตการสำนักงานสรรพากรด้วยค่ะ
เยอะที่ที่ของฆาตการสรรพากรนะคะ
คือที่พักของข้าราชการเองเนี่ยก็ถูกใช้ใช่ไหมคะ
และถึงแม้ว่าเป็นเป็นที่เหมือนเป็นที่ของเอกชนแต่เจ้าของก็คือข้าราชการ

ในในอำเภอเมืองนั่นแหละค่ะ
ตามข่าวเนี่ยรถที่เอา พาเด็กไปให้บริการเนี่ยก็รถใช้ในราชการหรือเปล่า

แม่เป็นไปได้ไหมที่หน่วยงานที่แต่ละคนสังกัดน่ะ
คนที่ซื้อบริการสังกัดน่ะเขาเขาไม่รู้เลยเหรอ?

อาจจะไม่ไม่ทราบนะคะเพราะอันนี้นี่ข้อขนาดเท่าที่คุยกับเด็กอะ
พวกแม่เล้าจะคุมเด็กเลยให้เวลาการทำงานสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ค่ะ

ใช่เด็กพวกนี้จะไม่ค้างคืนเลยค่ะ
จะไม่บริการแบบค้างคืนแบบเหมาอย่างนี้ค่ะ
นาทีชั่วโมงเสร็จกลับมารับเงิน
ลักษณะของการให้บริการเป็นยังไงบ้างเวลาเขาบังคับให้เด็กไปทำ
ลักษณะของการพาไปให้บริการมันเป็นยังไง?
ก็มีการส่งส่งผ่านเนี่ยค่ะส่งรูปผ่านทางไลน์ ทางเฟสอะไรพวกนี้ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งเด็กไปผู้ใช้บริการก็จะบอกว่า
เท่าที่ตอนตอนล่อซื้อนะคะตอนล่อซื้อก็จะบอกว่า
ให้ไปส่งเด็กที่ห้องนั้นห้องนี้นะอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปตามที่ส่งรูปมาให้ดูก่อนแล้วเอาโอเคเอาคนนี้ก็มาส่ง
แล้วก็บางครั้งก็ให้เด็กรับเงินหรือบางครั้งก็มารับเงินเอง
แต่กรณีที่ที่บอกว่าที่เขาบอกว่าไม่โยงถึงดาบยุทธ์น่ะ
ก็คือดาบยุทธ์มารับเงินเองเลยจัดเด็กเข้าห้องเองเลยประมาณนี้ค่ะ
คุณแม่ส่วนใหญ่คนที่มาใช้บริการ

เน้นไปที่ราชการเพราะว่ามันก็เหมือนกับ

คือคนที่มาใช้บริการที่เป็นข้าราชการเนี่ย
หน้าเดิมๆไหมกลุ่มเดิมๆกลุ่มเดียว
หรือว่ามีขาจรมาเรื่อย เป็นแบบไหน?

อ่าเพราะฉะนั้นมีคนที่ทำซ้ำอยู่แล้วเป็นประจำเหรอฮะ

เสร็จก็เอาเด็กคนนี้คนใหม่อะไรประมาณนี้

เอ่อ อันนี้เราถามแบบนี้กันนะคะ

แล้วคำถามคือว่าสพนั้นรู้เรื่องไหม

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ฟันทงไปเลยว่า
แล้วแม่เคยคิดจะไปร้องที่สภนั้นไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าแม่ถ้าได้รู้ก็แจ้งความที่สพเมืองเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวทนายเกิดผลที่ฉันขอคาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
รณีเรื่องของเด็กว่าทั้งหมดมีกี่คนน้องอายุเท่าไหร่กันบ้างแล้ว

เดี๋ยวฉันขอมาแวะท่านศรีวราแป๊บหนึ่งท่านคะตกลงที่ท่านบอกว่าตำรวจเนี่ยสาม
คือสามได้แค่ตอนนี้ที่รอรออยู่มีอีกไหมคะ
น่าจะมีครับ ก็เรากำลังรวบรวมหลักฐานให้พยานเขาชี้รูปภาพก่อน ค่ะ
แล้วก็รวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อขอความชอบจับกลุ่ม
ยศใหญ่สุด เท่าไหนคะ
ยังตอบไม่ได้ฮะการสอบสวนยังไม่เสร็จ
งั้นถามใหม่ มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไหมคะ
ก็ระดับรองผู้กำกับก็มีนะฮะเท่าที่เขาชี้ไปแล้วนะฮะ ครับ อ่า

ก็น่าจะรู้นะฮะถ้ามาถึงตลแล้วก็น่าจะรู้กันหมดนะฮะ
ว่าเดี๋ยวก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีปัญหาแน่
ค่ะ เอ๊ะท่านธรรมศักดิ์ถ้าสมมติฉันพูดในแง่ของการปกครองตำรวจกันเองเนี่ย
คือลักษณะแบบนี้คือจะต้องรีดลำดับแบบไหน
คือรีดแค่แม่ชี้รีดแค่มีพยานหลักฐานที่กล่าวอ้างถึง
หรือหรือเราลงไปสืบเองต่อคะ
ในการที่ เจ้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะ
ก็เรื่องดำเนินการทางวินัยก็จะมี ลำดับชั้นในการตรวจสอบ
หรือดำเนินการทางวินัย นะครับอีกทางหนึ่งเจ้าที่ที่ทำหน้าที่สืบสวน ค่ะ
เขาก็จะใช้วิธีการสืบสวนแล้วก็ขยายผล
ที่สำคัญที่สุดคือปัญหาที่เราเคยเจอที่สุดก็คือว่า
ข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่ผู้เสียหาย เราจึงแนะนำ เจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนเนี่ย ค่ะ
ต้องได้รับความไว้วางใจจาก เหยื่อหรือผู้เสียหายก่อนเป็นลำดับแรกนะครับค่ะ
โอกาสที่จะดำเนินคดีสำคัญที่สุดคือเหยื่อให้ข้อมูลชี้ให้เบาะแสอ่า
การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคห้าเขา มีประสบการณ์ แล้วทำได้ดีนะครับที่เชียงใหม่ ค่ะ
และทีมของภาคห้าเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นขอสั้นๆนิดเดียวเปิดที่ภาคห้าไว้ก่อนท่านภานุเดช
เอาเท่าที่ท่านมีข้อมูลตอนนี้ไม่ว่าจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ
สภพื้นที่เกี่ยวไหมคะสภเดิมของดาบยุทธที่สังกัดน่ะมีคนเกี่ยวข้องไหมตำรวจ

ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนมีอีกไหม
มีเท่าที่ข้อมูลที่ระบุมาประมาณ สามท่าน

ไม่รวมครับดาบยุทธนั่นเหมือนเหมือนบทบาทเหมือน เป็นธุระจัดหาจัดหา

คนนี้ทำครั้งเดียวหรือหลายครั้ง
เท่าที่พูดน่าจะครั้งเดียว
เท่าที่ข้อมูลจากผู้เสียหายครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
มีเด็กจำนวนกี่คนเอาเท่าที่แม่รู้

ค้ามนุษย์เนี่ยกินพื้นที่คนผิดได้ขนาดไหน
เอาจริงได้ขนาดไหนสักครู่ค่ะ

ระดับจังหวัดมีคนเกี่ยวข้อง
ในลักษณะซื้อบริการเยอะไหม

หมายถึงตำรวจภูทรแม่ห้องศรนะนะ

ตอนนี้ก็ตามที่บอกค่ะอยู่ที่สามคนนะคะ
แล้วขออนุญาตถามต่อหน้าเลยนะคะ

ภาคไม่มีค่ะ
คุณแม่ตอนนี้น้องที่อยู่ในขบวนการ
ค้ามนุษย์ที่พร้อมจะเป็นพยานให้

คือตอนนี้สิ่งที่คนที่จะทำคดีคือทนายเกิดผลต่อไป
ทั้งตัวเด็กหรือกระทั่งตัวแม่เนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องเป็นห่วงกังวลบ้าง
คือในณเวลานี้ผมไม่ค่อยกังวลใจแล้วครับ
หลังจากที่เข้ามาพบท่านรองครับว่า

แล้วก็ลงมีมาตรการเด็ดขาด

มีการสอบสวนแบบนี้นะครับ
คือที่ผ่านมาสิ่งที่กังวลคือเรื่องของพยานหลักฐาน
รวมทั้งเด็กที่ยังไม่ได้มีการให้ปากคำนอกจากเด็กสามคน
ทีนี้ เด็กที่เหลือที่คิดว่าเกินสามคน
เขาพยายามอยากจะให้ข้อมูลกับคุณแม่นะครับ
แต่ด้วยดาบก็ยังไม่ถูกจับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ที่ไปซื้อบริการก็ยังไม่มีความชัดเจน
ความกังวลของพยานไม่กล้าให้ข้อมูล
เพราะไม่เชื่อมั่นในขบวนการว่าจะคุ้มครองเขาได้
ถ้าท่านท่านรองได้มีการกำชับหรือมีการสั่งสอบ
มีการออกหมายจับในเวลาต่อมาแบบนี้
ทำให้ทั้งแม่ทั้งทนายความแล้วก็เด็กที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เกิดความมั่นใจว่าจะสามารถเป็นพยานให้ข้อมูลได้

ตัวแม่เองมีความกังวลใจอยู่เฉพาะเรื่องของการเป็นพยาน
นะครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดคุณแม่ให้กับตำรวจหมดแล้ว ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันว่า
เนื่องจากมันมีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนที่ทำงานด้วย ค่ะ

แล้วก็ส่วนของการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วย
ตรงนี้ก็คงต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยครับ อืม
จากที่ถามมาค่ะที่ฉันไปที่ท่านรองมานะ
ท่านรองคือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจะไปจะกินพื้นที่ได้ถึงขนาดไหน
คือสิ่งที่แม่มีอยู่นะมีระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
พยานจะชี้ระดับหนึ่งแต่เราเราอาจจะสงสัยไปเองนะคะ
คือน่าจะมีมากกว่านั้นทำมานานขนาดนี้กว้างขวางขนาดนี้
คนใช้บริการเป็นข้าราชการด้วยกันแล้วหลายหน่วยงานขนาดนี้

ก็เรียนตรงๆนะครับว่าทางคุณแม่เนี่ยได้นำพาน้องผู้เสียหาย
นะอีกสองท่านมาให้ข้อมูลกับทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เรานะครับ
ว่า พบเหตุนะฮะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะฮะ
เรา ชุดสืบสวนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีการหาข่าวอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีการสอบสวนนะฮะในส่วนของทางเด็กที่มาใหม่
แล้วก็เป็นเรื่องที่ ง่ายๆก็คือผู้เสียหายคนใหม่นะครับ
ก็มีการดำเนินการสอบสวนในรูปของสหวิชาชีพนะครับ
ก็พบว่ามีการกระทำผิดในเรื่องของการค้ามนุษย์นี่จริงนะครับแล้ว
แต่เป็นเหตุเกิดเนี่ยนานแล้วนะตั้งแต่ปี ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มานะครับ อืม ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
โดยท่านผู้บังคับการเนี่ยก็มีคำสั่งนะครับ

ก็ตั้งคณะนะครับคณะกรรมการนะฮะ
เพื่อที่จะช่วยกันสืบสวนสอบสวน โดย แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ค่ะ
ก็สืบสวนก็ส่วนหนึ่งนะครับก็ฝ่ายสอบสวนด้วยนะครับ ค่ะ
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานตามที่เราได้รับข้อมูลใหม่
จากทางที่ทาง แม่พาน้องผู้เสียหายรายใหม่เข้ามาพบครับผมครับ ค่ะ
สั้นนิดเดียวค่ะสูงที่สุดตอนนี้ของแก๊งนี้ดับ
ยังเป็นดาบยุทธอยู่ ข้อมูลเดียวกันนะคะก็ใน
ในคดีนี้นะครับหลังจากที่รวบรวมหลักฐาน
ก็สามารถที่จะมีพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอนะครับ
ที่จะขออนุมัติศาลนะครับในการที่จะขออนุมัติจับกลุ่มนะครับ
ค่ะ ผู้ต้องหานะฮะ ชั้นนี้สามคนครับผมครับ ค่ะ

เมื่อวานสิ่งที่แม่พูดขอรวบมาพูดเองให้นะคะ
ว่ามีตำรวจส่วนหนึ่งคนทำงานส่วนหนึ่ง
กลับกลายเป็นคนที่โดนป้ายสีแล้วโดนเด้งไปแล้วก่อนหน้านี้เรียบร้อย

ท่านคะท่านจะจัดการยังไงคะ บอกแล้วครับ
นี้เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ภาคห้าเขาใช้อำนาจ
ตามกฎกตลเนี่ยตั้งกรรมการไปแล้วนะฮะ ค่ะ

เป็นแบบแผนที่ตำรวจต้องปฏิบัตินะและตามกฎหมายเนี่ย
นะฮะมันจะไปก้าวล่วงเขาไม่ได้ต้องรอผลเขาออกมานะฮะ
และจะสั่งเพิ่มเติมยุติหรือเพิ่มเติมจะลงทันไม่ลงทัน
นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่เขาสั่งไปแล้วเนี่ย
เราไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้กับ
ครับก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็นการป้ายสีแต่ในส่วนของผู้ตรวจสอบ
ได้จริงเนี่ยไประบุว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อ ไม่ให้ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือ อา
การตรวจสอบเขาเลยขอให้ออกนอกพื้นที่ไปก่อน อันนี้ได้รับทราบสภาพปัญหา
ค่ะไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะดิฉันขอแปะไว้อีกหนึ่งประเด็นเพราะเราจะตามประเด็นนี้คู่กันไป วันนี้หมดเวลาค่ะแต่ประเด็นจริงยังไม่หมด ครับ
คุณผู้ชมตามได้กับไทยรัฐทีวีเราส่งทีมงานลงพื้นที่เกาะติดเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณค่ะและขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมหมดเวลาของเราวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่สวัสดีค่ะ